ส่วนเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่างงกันทั้งวัดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านนะคะ

กระถิ่นหลายกองมากนะคะแต่ว่าวัดแห่งนี้เขาบอกว่ามีเจ้าภาพคนหนึ่ง
มาขอทำกระถิ่นเนี่ยขอเป็นเจ้าภาพเลยนะคะ
สามครั้งแล้วครับแต่ไม่เคยบอกเลยว่ากระถิ่นทั้งหมดเนี่ย
เงินที่ได้ในแต่ละครั้งเนี่ยกี่บาท
ทุกครั้งที่เสร็จจะหอบเงินกลับไป
เป็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อก็บอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่รู้ยอดจริงเขาคงเอามาให้เท่ายอดที่ได้หรือเปล่า
แต่เป็นแบบนี้สามครั้งแล้ว
หรือว่ายอดมันหดมันหายไปหรือเปล่า

สมมุติเงินมาเต็มต้นกระถิ่นแต่ยอดมาไม่เต็ม

คุณนักข่าวตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อยสิ
นักข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบ้านหนองไผ่ตำบลหลักเขต
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำให้ไปตรวจสอบ
การทอดกระถิ่นของวัดหนองไผ่ว่าโปร่งใสหรือเปล่าค่ะ
ไปสอบถามพระครูประดิษฐ์ปัญญาพรอายุเจ็ดสิบสี่ปี

ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่างานกระถิ่นปีนี้เจ้าภาพเป็นคนเดิมนั่นแหละ
เคยมาทอดผ้าป่าไปแล้วสองครั้งก็จัดให้ชาวบ้านร่วมด้วย
ชาวบ้านทยอยรวมยอดมาต่างหาก
แล้วก็มีเจ้าภาพเป็นกระถิ่นกองใหญ่

ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ซองการจัดหาผู้ใจบุญมาร่วมทอดกระถิ่น
หลังจากพิธีเสร็จทุกคนต่างไม่รู้ว่ายอดกระถิ่นแต่ละครั้งเนี่ยมันกี่บาท
เสร็จงานปุ๊บชาวบ้านขออภัยค่ะเจ้าภาพ
เอากระถิ่นทั้งหมดยอดทั้งหมดกลับไป
แต่หลังจากนั้นช่วงเย็นวันเดียวกัน
มาให้หลวงพ่อซึ่งเป็นเจ้าอาวาส
แต่ท่านก็บอกว่าเวลาเอากลับมาให้เนี่ยก็ยอดแตกต่างกันไปนะ
แต่ก็ไม่เคยรู้หรอกว่าเงินสุทธิของยอดกระถิ่นมันเท่าไหร่
ไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าคุณทรงศักดิ์โคกรำ
ผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังเจ้าภาพคนนี้เคยมาแล้วสองครั้ง

ครั้งแรกเอาเงินกลับมาให้วัดสองหมื่นบาท
แต่มารู้ภายหลังว่าเงินทั้งหมดยอดกระถิ่นทั้งหมดประมาณแสนหนึ่ง

เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มาถึงไม่เต็มอะไม่เต็มวงเงิน

เอาเงินกลับมาให้วัดสองหมื่นห้าพันบาท
และเขาก็มารู้อีกว่ายอดเนี่ยเงินเนี่ยที่ได้มา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โอ้โหแล้วอีกแสนสองห้านะไปไหนอะ
เจ้าภาพอ้างว่าเงินที่เหลือเอาไปสร้างพระนอนแล้ว

บัญชีรายรับรายจ่ายมันไปอยู่ไหน
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าภาพคณะกฐินคนนี้
เอาเงินไปมอบให้กับเจ้าอาวาสอีก หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท
รวมเป็นยอดกระถิ่นเอาทั้งหมดที่บอกว่าวัดได้มา
ประมาณรวมแล้วนะคะก็เกือบสองแสนนะคะ
ซึ่งทางเจ้าภาพชี้แจงว่าสาเหตุที่ไม่ได้ประกาศยอดเงินกระถิ่น
เพราะมีการปิดเครื่องขยายเสียง
เอาล่ะ เออ ก็เลยไม่ได้ประกาศ

นี่การประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเกี่ยวกับยอดกระถิ่นเนี่ย

ประกาศมาเราได้ล้านหนึ่งโอ้โหชาวบ้านชาวช่องดีใจ
และโดยเฉพาะสามตัวหลัง ชาวบ้านเขาอยากฟังอะนะคะ

เรารู้ตัวแล้วด้วยนะคะเราทราบแล้ว
ชื่อว่าคุณฉัดพงศ์จอมกานนท์อายุห้าสิบแปดปี

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาถูกกล่าวหา
เขาชี้แจงค่ะระบุว่าเงินกระถิ่นในวันนั้น
ยอดรวม สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท

ไม่จริง
พยานพร้อมด้วย ไม่จริงเลย

นี่ฟังดีๆนะผมไม่อยากจะมีเรื่องกับผู้ใหญ่คนนี้นะฮะ ครับ

เดี๋ยวคุณค่อยโทรศัพท์คุยส่วนตัวกับผม

บ้านหลังนี้มันเป็นยังไงชาวบ้านหลังนี้เป็นยังไง
คือสาเหตุสามปีที่ผมทำมาเนี่ย

เพราะว่าผมเอาช่างไปทำแล้วเสร็จงาน
เข้าใจไหมครับแต่ถ้าพวกเขาทำแล้วยึกยักษ์เขาก็เบิกเงินหลวงพ่อ

เราทำแล้วเสร็จเห็นผลเป็นรูปธรรม

ผมทำวัดนี้มาสิบสี่ปีแล้ว
จนต้นมะม่วงผมเนี่ยได้กินใช้ใช้

นี่แหละฮะสาเหตุที่เขาไม่ สรุป

มันมีบางคน มันมีบางคน เท่านั้นที่บางคนใช่ บางคน
ที่ที่ไม่ไม่พอใจผม

เขาเป็นคณะกรรมการคุณเข้าใจไหมครับ

คณะกรรมการไม่มาดูแลพวกเราเลย

มันมีเรื่องของคณะกรรมการชุมชน

ในการที่จะบอกว่าผมฮุบเงินยอดกระถิ่นไป

นะเป็นคำชี้แจงของฝั่งเขานะฮะ
ส่วนทางด้านของพระครู

เจ้าอาวาสวัดออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคะ

เอามา ไอ้จำนวน

ที่เหลือก็เอามา เอามามารับมาให้อาตมาแต่อาตมาไม่ได้รับ แล้วเขาได้ อืม

แต่มีคน อีกคนคนมีโยมก็มารับ
แต่อาตมาจะไม่ได้ให้รับเงินนี่มัน

แต่ว่าแต่ว่าเป็นกรรมการวัด
ถือว่า โยมมีโยมนี่รับไว้แต่ว่าจะเอาไปให้กรรมการวัด

คณะกระถิ่นชุดนี้ที่จะมาเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะได้มาเป็นอีกไหม
หลวงพ่อบอกว่าก็ต้องถามชาวบ้านเองนั่นแหละว่าอนุญาตหรือเปล่า
ทีนี้ก็ถามย้อนไปอีกทำไมได้ทำตั้งสามปีซ้อน
หลวงพ่อบอกว่าเอ้าก็เขามีเจตนาดียื่นมือเข้ามาช่วย
วัดก็ยินดีแต่ทีนี้จะไปตรวจสอบอะไร
พระไม่ยุ่งแล้วนะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการค่ะ
ใช่ก็ต้องดูนะมันเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
คณะกรรมการวัดคณะกรรมการชุมชนหรือว่าเฮียฉัดพงศ์เอง
ต้องไปเคลียร์กันแต่อยากให้เงินมาถึงวัดเต็ม
เป็นเงินบุญนะที่ชาวบ้านเขาร่วมกันทอดมานะครับ